กลับมาในช่วงนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูเรื่องราวกับสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวนานะครับโอ้โหเป็นข่าวมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะสำหรับเรื่องราวของชาวนาที่ราคาข้าวตกต่ำนะครับแต่ก็ถือว่าคนไทยในใจดีแล้วก็ช่วยเหลือกันในหลายทิศหลายทางถูกต้องแล้วก็ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็มีการประดิษฐ์
เรื่องเกี่ยวข้าวนะครับเอามาช่วยเหลือชาวนาเพราะว่ามีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ

นี่เลยเป็นไง

ใช่ เครื่อง ตัด หญ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แบบใหม่เหรอคะอ๋อ ค่ะ
ชาวนาในจังหวัดเชียงรายนะครับกำลังสาธิตการใช้เครื่องเกี่ยวข้าว
ที่เขาดัดแปลงมาจากเครื่องตัดย่านะครับ
คิดค้นและพัฒนาโดยฝีมือของอาจารย์และนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายครับ
โดยการทำโครงเหล็กและแผงเหล็กห่อหุ้มใบมีดนะครับ
ที่ ใช้ตัด ย่า เพื่อ ตัด ต้นข้าว ให้ ล้มในทิศทาง เดียวกัน และ เทคโนโลยี การ เก็บเกี่ยวแบบรถเก็บ เกี่ยวจาก
เป็นกองเล็กเหมาะกับการตากข้าวให้แห้ง
เพราะจะทำให้ข้าวที่ได้นั้นมีคุณภาพที่ดีครับ
ซึ่งเครื่องเกี่ยวข้าวชิ้นนี้นะครับถูกนำไปเปิดตัวในงานวันช่วยเหลือชาวนา
เนื่องมาจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำจังหวัดเชียงราย
แปลงเรียนรู้สาธิตการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดย่า
ค่ายเจริญตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยครับ

นำอุปกรณ์นี้มอบให้กับทางเทศบาลตำบลเวียงเหนือสิบเครื่อง
เพื่อให้ชาวนานั้นนำไปใช้เป็นการลดต้นทุนในการเกี่ยวข้าวนะครับ
เพราะว่าการเกี่ยวข้าวอัตราเฉลี่ยได้วันละสามไร่ต่อหนึ่งเครื่อง
เมื่อเปรียบเทียบกับการเกี่ยวด้วยเขียวที่จะต้องจ้างคนถึงเก้าคน
จึงจะได้ข้าวปริมาณที่เท่ากัน
และจะต้องจ้างงานจ้างคนถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
แต่เครื่องเกี่ยวข้าวนี้นะครับจะเสียค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
โดยใช้ต้นทุนการผลิตประมาณสามร้อยบาทเอง

ใช่แต่หากไปหาซื้อตามท้องตลาดจะมีราคาสูงถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ทางวิทยาลัยจึงร่วมกับจังหวัดพัฒนาอุปกรณ์ชิ้นนี้
เพื่อช่วยเหลือชาวนาต่อไปนั่นเองครับ อืม
ประดิษฐ์เองก็ได้นะคะไทยประดิษฐ์
เป็นเครื่องเกี่ยวข้าวรูปแบบใหม่ที่ประหยัดราคาประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย
ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยเหลือชาวนาเพื่อลดต้นทุนนั่นเองครับ

ชาวนาเขาอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว

เกี่ยวข้าวจนไม่มีเวลาซื้อกับข้าวกินเอง โอ้โห

ส่งตรงถึงบันไดหน้าบ้านเลยค่ะ

แบบนี้แหละค่ะที่เห็นกันอยู่นี่แหละค่ะเป็นกับข้าว Delivery สำหรับใครที่ไม่มีเวลาออกไปจ่ายตลาดออกไปซื้อกับข้าวนะฮะเมื่อได้ยินเสียงบีบแตรปริ้นปีนนะคะของรถจักรยานยนต์คันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแล้วว่ากับข้าว Delivery มาแล้วจ้า ครับ โอ้โฮ
ส่วนเจ้าของนี้นะคะก็คือในคานวงศาอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านหนองคูหมู่ที่สามตำบลหัวงัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์เก่าๆคันหนึ่ง
อาศัยอาศัยนำกับข้าวเร่ขายไปตามหมู่บ้านต่างนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ชาวนากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ไม่มีเวลาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดด้วยตัวเองเลย อ่า
ก็เหมือนกับยกตลาดไปไว้หน้าบ้านเขาแหละ
ต้องแล้วก็เหมือนรถกับข้าวทั่วไปแต่ว่าอันนี้เนี่ย
สะดวกกว่าคล่องตัวกว่านั่นเองนะคะ
นายคานบอกว่าต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งค่ะ
เพื่อขี่รถจักรยานยนต์มุ่งตรงไปยังตลาดอำเภอรัตนบุรี
ระยะทางจากบ้านไปตลาด ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ
ก็คือไปกลับห้าสิบกิโลเมตร
เพื่อไปหากับข้าวมาขายตามหมู่บ้าน
ส่วนกับข้าวก็มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบสดก็มี
มีมากมายหลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะ
พอมาถึงบ้านก็จะทำการแพ็คใส่ถุง
เป็นถุงละสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง
เพื่อให้ชาวบ้านได้เลือกซื้อกันตามใจชอบนั่นเอง

มีเนื้อหมูไก่ปลาปลาทูปลาทูเค็ม
ปลาดุกสดน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกก็มีค่ะ
ปิ้งไก่ผักพริกแล้วก็ถั่วมีหมดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เรียกได้ว่าเป็นร้านสะดวกซื้อเลยแล้วกันนะคะ
มีแทบทุกอย่างเลยพอแพ็คใส่ถุงเรียบร้อย
ก็จะเอาใส่ตระก้าที่ทำไว้ตรงท้ายรถแบบนี้นะคะ
แล้วก็ห้อยตามตะปูที่ตอกไว้ตามขอบตระก้าอีกทีนึง

ได้เวลาประมาณหกโมงเช้าพอดี
ก็จะเริ่มขี่ออกเลขขายไปเรื่อยตามจุดต่างของหมู่บ้าน
พร้อมกับบีบแตรเสียงดังยาวเลย
พอชาวบ้านได้ยินก็จะรู้เลยว่ารถขายกับข้าวมาแล้วจ้า
ขายหมดก็ขี่กลับบ้านค่ะ

ส่วนมากเบิดประมาณจักโมงครับ
มื้อนี้ก็สี่โมงหลายหลายสี่โมง
บ่บ่เกินประมาณนี้สี่โมง

ประมาณสี่โมงก็เบิดแล้วค่ะ

ด้านชาวบ้านลูกค้าประจำเขาก็บอกว่า
ไม่ค่อยมีเวลาออกไปที่ตลาดเพราะว่าไกลค่ะ
กว่าจะออกไปกว่าจะกลับมามันใช้เวลานาน
ไหนจะต้องรีบออกไปทุ่งนาอีก

ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดค่ารถด้วยนะคะ
ก็สะดวกสบายค่ะเป็นเหมือนรถขายกับข้าว
แต่ว่ามาในรูปแบบของรถจักรยานยนต์

แต่ว่ากับข้าวก็จะมีทั้งกับข้าวที่ทำใหม่
แล้วก็กับข้าวที่เป็นของสดด้วย
เพราะว่าใหม่และสดก็เลยขายเบิร์ตทุกวัน
ขายเบิร์ตแล้วตั้งแต่สี่โมงแรง
เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่กันหน่อยนะครับ
ไปดูเมนูนี้เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดี
แต่เขาบอกว่ากะเพราที่จะพาไปชมนี่นะครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยไม่ธรรมดา
ยังไงคะ เป็นกะเพราวัดใจ มันจะวัดใจยังไง
แล้วมันจะดูน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้จากรายงานครับ
ร้านกะเพราวัดใจที่ชาวโซเชียล
กำลังพูดถึงอยู่ขณะนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
สังเกตง่ายจะติดป้ายหน้าร้านที่มีสีสันสะดุดตา
มีข้อความตัวโตว่าปุ้มกะเพราวัดใจ
ว่าแล้วไปดูหน้าตาของเจ้าของร้านกันดีกว่า
นี่แหละค่ะหน้าตาพ่อค้าเจ้าของร้านกับเพราวัดใจ
หรือพี่อนุพันธ์ของหย่ำวัย สามสิบห้า ปี
เปิดร้านอาหารร้านนี้อยู่บนถนนสายรักศักดิ์ชมูล
ตรงข้ามวัดเขาแก้วตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี
โดยมีไอเดียแปลกทำให้เมนูอาหารอย่างกะเพรา
ซึ่งเป็นเมนูอาหารสุดแสนธรรมดา
ให้กลายเป็นเมนูที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
ด้วยการค้นหาภาชนะในรูปแบบต่างๆ
เรียกได้ว่าลุ้นพากันอึ้งไปตามกัน
ไม่ว่าจะเป็นพลั่วสำหรับตักดิน
ที่คุณผู้หญิงคนนี้รับประทานอย่างอร่อย

แถมอย่างเบิ้ลรอบสองกับกะเพรา

สร้างเสียงหัวเราะให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก
ส่วนลูกค้าโต๊ะข้างก็ไม่ยอมแพ้
สั่งเมนูกะเพราเสิร์ฟด้วยภาชนะ
อย่างเครื่องชั่งกิโลและกรงสัตว์เลี้ยง
จนต้องควักโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปไว้
ก่อนลงมือจัดการกับข้าวผัดกะเพราที่อยู่ตรงหน้า

หลังจากทางร้านมีไอเดียการขายที่ไม่เหมือนใคร
ทำเอาลูกค้าต่างมาวัดใจกันเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะลูกค้าสายแข็งเด็กแนว
รวมถึงคนอินดี้ก็ต่างเดินทางมา
กล้าท้าลองกันทุกวันจนแน่นร้านเลย
เพราะว่าตอนนี้กระแสคนที่มาที่ร้านเนี่ย

ตอนนี้ก็ได้ลูกค้าพวกนักศึกษา
มอลำไพพวกวัยรุ่นพวกวัยทำงาน

ก็ที่ทำตรงนี้ครับ
มีลูกค้ามาทานแล้วอิ่มแล้วมีความสุข

เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านจะต้องลุ้นครับ
ลุ้นว่าผมจะใส่ภาชนะอะไรมาให้

พี่เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าต้องเป็นคนรับออเดอร์เอง
และสังเกตจากตัวลูกค้าว่าจะเสิร์ฟด้วยภาชนะอะไร
ก่อนลงมือผัดกะเพราพร้อมกับยกไปเสิร์ฟให้ถึงที่โต๊ะ

หรือบางทีก็มีลูกค้าขอมาแบบจัดหนัก

อย่างโต๊ะของลูกค้าวัยสรุ่นสาวกลุ่มนี้
ที่ถึงกับเปล่งเสียงหัวเราะออกมา
เมื่อเห็นภาชนะใส่ข้าวผัดกะเพราเป็นกระบอกน้ำไก่
และถุงสีรุ้งถุงใหญ่แบบนี้

ต่อกันด้วยภาชนะตะกร้าพลาสติกสีสันสดใสแบบนี้

กับเตาปลาแป๊ะซะแถมหลอดด้วย
สุดท้ายกับภาชนะบัวรดน้ำ
กับคราวไก่ไข่ดาวสุดอลังการ
สร้างความสนุกสนานกับการรับประทานกะเพราวัดใจจริงค่ะ
เช่นเดียวกับวัยรุ่นนักศึกษาคนนี้บอกว่า
เป็นครั้งแรกที่ได้มาลองรับประทานที่ร้านนี้

ก็คนเยอะดีค่ะ คึกคืนดี
เหมือนมีความรู้สึกว่าพอคนกินแบบร้านไหน

ก็แน่นอนค่ะเรื่อง ที่ใส่อะค่ะ
ที่ไม่ใช่ไม่ใส่จานนะคะ

แน่นอนว่าไอเดียการนำพัชนะแปลกมาใส่เมนูกะเพรา
สร้างจุดขายให้กับร้านกะเพราวัดใจเป็นอย่างมาก
ที่สำคัญขายในราคาไม่แพงด้วย
โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาท
ส่วนน้ำดื่มราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
และใครที่มารับประทานร้านนี้

เพราะพันชนะทุกชิ้นเป็นของใหม่
และมีกระดาษสำหรับรองอาหารก่อนใส่ลงไปในภาชนะด้วย
เรียกได้ว่าทั้งสะอาดสนุกและอร่อยอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ

วัดใจว่าจะได้ภาชนะอะไรใส่ผัดกะเพรามาให้ใช่ไหมคะ?
ก็ลุ้นไงนั่งลุ้นไปเลยว่าจะได้มาแบบไหน
คือใส่ภาชนะอะไรผมว่ามันก็พอจะทานได้อยู่
แต่ขออย่างเดียว อย่าใส่กระโถนมาแล้วกันอะไรคะ
ไม่งั้นกินลำบากแน่นอน
อันนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเอาใครมีไอเดียแบบแปลกเก๋แบบนี้ว่า
ผัดกะเพราเราจะใส่อะไรได้อีกเนี่ยส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมหลายท่านเลยส่งข้อความมาว่า
ผัดกะเพราเนี่ยยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้วจะทานแบบไหนก็ได้

พลั่วใส่อะไรก็อร่อย ก็ลองทำทานกันดูนะคะ
แต่ว่าอันนี้เขาสะอาดแน่นอนเพราะว่ามีกระดาษลองก่อน
ถูกต้องไม่สกปรกนะจ๊ะถูกหลักอนามัยนะคะ
ตลอดกินวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปชิมอาหารพื้นเมืองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องรสชาติที่อร่อยแล้ว
บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเห็นทุ่งนาเห็นวิวทิวทัศน์
สวยนี่แหละทีเด็ดของร้านนี้เลยนะคะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไรรสชาติเป็นยังไงอยู่ที่ไหน
บรรยากาศเป็นยังไงติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
ตลอดกินทั่วไทยวันนี้นะคะ พามาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใครที่ผ่านมาจังหวัดนี้ไม่แวะร้านนี้ถือว่าพลาดค่ะ
ว่ากันว่าอาหารอร่อยแถมบรรยากาศยังดีอีกด้วย
แต่จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตลอดกินทั่วไทยสัปดาห์นี้ขอเอาใจบรรดานักชิมอาหารพื้นบ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนา
โดยเฉพาะคนที่ชอบทานปลาและไก่
เพราะแต่ละเมนูที่ร้านครัวต้นข้าวแห่งนี้ รสชาติอร่อยไม่ธรรมดา
เจ้าของร้านคือพี่รุ่งศักดิ์ทิมใจทัศน์ที่กำลังออกลีลาสับไก่โชว์นี่แหละค่ะ
ชอบเข้าครัวทำอาหารมาตั้งแต่เด็กกระทั่งได้เปิดร้านเป็นของตัวเอง
จึงได้คิดเมนูบ้านๆที่มีสูตรความอร่อยไม่เหมือนใคร
ส่วนเมนูภูมิใจเสนอวันนี้มี สี่ เมนู
เอาเอาเอาเอาที่เห็นควันขโมงอยู่ไกลๆ ไม่ใช่อีแก้วปิ้งไก่นะคะคุณ
แต่คือเบื้องหลังความอร่อยของการทำไก่อบฟางตามวิธีโบร่ำโบราณ
นั่นก็คือการใช้ปี๊บคลุมก่อนจุดไฟเผาฟางทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
จะได้ไก่ไทยแท้สีเหลืองนวลส่งกลิ่นหอมละมุนชวนหิวเลยล่ะค่ะ
เมนูต่อมาปลาช่อนอบฟาง เพราะสุพรรณบุรีเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์
ดังสุภาษิตที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ปลาช่อนที่นี่เลยมีแต่ตัวโตขนาด big size ทั้งนั้น
น้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กิโลกรัม เมื่อนำปลาไปเผาอบฟางจนสุก
ก็จะเห็นเนื้อปลาแน่นๆชวนลิ้มลองยิ่งนักล่ะค่ะ
ต่อกันด้วยเมนูผัดฉาปลาคังรสชาติจัดจ้าน
เนื้อปลาสดๆ ผัดคลุกเคล้าด้วยเครื่องแกงกระชายพริกไทยอ่อน
พริกชี้ฟ้าใส่ใบกระเพราเพิ่มความหอม
แม่สีสันน่าทานชวนน้ำลายไหลซะแล้ว
และเมนูสุดท้ายนั่นก็คือปลาทับทิมโต้วารี
แหมแค่ชื่อก็ไม่เหมือนใคร
เป็นการนำปลาทับทิมชุบแป้งลงไปทอดจนเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน
ก่อนนำไปจัดวางในจานโดยการนำปลาตั้งขึ้นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
จึงเป็นที่มาของชื่อปลาทับทิมโต้วารี
ราดด้วยน้ำปลาปรุงรสสูตรเฉพาะพร้อมเสิร์ฟด้วยน้ำยำรสจัดจ้าน

เราตั้งชื่อว่าปลาทับทิมโต้วารีนะครับ
เป็นสูตรเด็ดของร้านเรานะครับ
ก็คือปลาทับทิมสดๆของ ซี พี นะครับ
มาทอดให้กรอบแล้วก็ลาดด้วยซอสน้ำปลา
ซึ่งปรุงรสโดยสูตรของเราเองนะครับ
แล้วก็ทานกับเครื่องเคียงนะน้ำยำมะม่วงนะครับ

อันดับที่สองก็คือผัดฉ่าปลาคังนะครับ
อันนี้ก็เป็นอาหารแนะนำของร้านเรา มาหลายปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมาเลยทั้งสี่อย่างนะครับ
อันดับที่สามอันนี้ถือว่าเป็นเด็ด ของเด็ดเลยนะครับเป็นไก่
คือไก่ไทยอบฟางนะครับ
ก็เราใช้ไก่ไทยแท้ๆนะครับ
เอามาอบฟางสูตรแบบโบราณนะครับ
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของร้านเรา
แล้วก็ทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือปลาช่อนอบฟางด้วย ใช่ไหมคะ ครับ

ที่แนะนำสุดท้ายก็คือ ปลาช่อนนาอบฟางนะครับ
ของเรา ไซส์ big size ครับ
ของเราต้องน้ำหนักเกินหนึ่งกิโลกรัมขึ้นไป

นี่ขนาดยกยังหนักมาก ยกไม่ค่อย ขึ้นอืมครับ
นี่แค่สี่เมนูก็ชวนน้ำลายไหลกันซะแล้ว
เพราะที่นี่เขาคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่สะอาดรสชาติอร่อย
ทำให้ครัวต้นข้าวกลายเป็นหนึ่งในร้านที่บรรดานักชิม
ต้องเช็คอินมาพิสูจน์ความอร่อยกันเลยทีเดียว
ได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็ ลูกค้าจากต่างจังหวัดก็มาบ่อยนะครับ
ลูกค้าที่ที่มาจากต่างจังหวัดก็คือมาเที่ยวสุพรรณบุรีนะครับ
มาไหว้พระมา มาเที่ยวสถานที่โบราณอะไรของสุพรรณบุรี
ก็คือเขาจะเปิดเว็บไซต์ดู ค่ะ

คนต้นข้าวของเรา อ๋อคือมีคนมาทานแล้วแล้วก็ไปรีวิวขึ้น เว็บไซต์ นี่ก็เรียกว่ากลายเป็นอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อของอำเภอเลย ได้ไหมคะ ได้ครับ ใช่ครับ ครับ

มาสุพรรณต้องมาครัวต้นข้าวนะครับ นะครับ
อาหารของเรารสชาติอาหารของเรานะครับแล้วก็บรรยากาศของเรา

ชื่อก็ร้านชื่อร้านก็ครัวต้นข้าวนะครับ
อยู่กลางท้องทุ่งครับยินดีต้อนรับครับ
อ้าว เจ้าของร้านเอ่ยปากเชิญชวนขนาดนี้
ใครอยากพิสูจน์ความอร่อยไปกันได้ที่ร้านครัวต้นข้าว
ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

พุงปลาช่อนเลยอะภาพสุดท้ายที่ติดตาอยู่
นั่นน่ะสินะแต่ไก่ก็อร่อยดูแล้วท่าทางน่ากินนะครับ
ใช่แล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นวิธีการทำไก่อบฟางปลาช่อนอบฟางแบบนี้นะคะ
เป็นวิธีเรียกได้ว่าเป็นพื้นเมืองพื้นบ้านจริงเลย
เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมสถานที่โบราณนะครับ
รวมไปถึงปรากฏการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนี่เอง
ซุปเปอร์มูลเป็นยังไงติดตามกันครับ